การเลี้ยงหอยมันดีจริง
เลี้ยงหอยเชอรี่สร้างรายได้อย่างดีเลยครับ
คุณคุณเปลี่ยนจากเลี้ยงหนูมาเลี้ยงหอยแล้วเหรอ?
ถ้าเลี้ยงหอยแล้วมันรายได้ดีผมก็จะเลี้ยง

เลี้ยงหนูแล้วมีแต่เรื่องมีแต่ความปวดหัว

ดีครับไปที่บ้านของนายประภาษณ์ชัยเพลิศนะครับ
เป็นอดีตข้าราชการครูเกษียณอายุ
เขาเนี่ยคิดหารายได้หลังเกษียณด้วยการทำการเกษตรและ
อยเชอรี่พื้นบ้านและหอยเชอรี่สีทอง
อยู่ที่นี่ครับสวนสัมมปิบ้านบ่อแก่
หมู่สี่ตำบลเริงแฝกอำเภอกุฎรังจังหวัดมหาสารคาม

บอกพี่กัดแน่ชัดขนาดนี้ลองไปเรียนรู้กันดูนะครับ
ที่นี่เขาเลี้ยงหอยขายแบบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะ
เลี้ยงในกระชังบกโดยนำพ่อแม่พันหอยเนี่ย
มาใส่ในน้ำตรงนี้แล้วก็ใส่น้ำลงไปให้เต็ม
ในบ่อเนี่ยใส่น้ำลงไปให้เต็มเลยนะแล้วก็นำผักตบชาวาลงไปด้วย
เขาบอกว่ามันจะช่วยบำบัดให้น้ำสะอาดขึ้น
เพราะหอยถ้ากินอาหารมากมันก็มีมูลออกมามากไง
ก็เป็นการบำบัดด้วยวิธีธรรมชาตินั่นแหละ
เขาบอกว่าทำแบบนี้นะทิ้งเอาไว้ประมาณสักหนึ่งเดือน ตัวแม่พันธุ์เนี่ยจะมีการผสมพันธุ์ใช่ไหมและจะวางไข่ออกมาให้เห็นแบบนี้นี่เป็นจุดๆๆๆๆแบบนี้ คือก่อนหน้าที่จะเลี้ยงหอยขายพี่แกบอกแบบนี้ว่าก็ทดลองเลี้ยงอย่างอื่นลงทุนอย่างอื่นมาก็เยอะก็เคยไปลงทุนกับปลา